ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานข่าวโทรทัศน์เนี่ยนะฮะ
หนึ่งในรางวัลที่ได้รับการยอมรับกันมาก

ท่านอดีตพอแสงชัยพอสมทนะครับ
ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง
จนถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต
ก็เป็นรางวัลสืบเนื่องเรื่อยมาให้กับ
รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นน้องในตอนหลัง

ไทยรัฐทีวีเราคว้ารางวัล
ข่าวเหตุการณ์โทรทัศน์ยอดเยี่ยม
ประเภทข่าวรายงานสดยอดเยี่ยม

จากเหตุประทะเดือดวัดพระธรรมกายนะครับ
เดี๋ยวไปดูผลงานที่ได้รับรางวัลกันก่อนนะครับ
ตอนนี้ประชันหน้ากันนะคะ
ตอนนี้เผชิญหน้ากันแล้วนะคะในส่วนของ พระภิกษุสงฆ์นะคะก็ คล้องแขนกันนะคะคล้องแขนในการทำเป็นโล่
ค่ะ ออกไปได้ออกไปเลยครับออกไปได้ออกไปเลยครับ

ภาพบางช่วงบางตอนของการรายงานสดสถานการณ์

ที่ตำรวจแล้วก็ดีเอสไอด้วย
เป็นการรายงานสดของคุณ

ไทยรัฐทีวีนะเสียงที่ได้ยินเนี่ย

นะครับ วันนั้นเป็น
การเข้าไปเพื่อจะพยายามเข้าพื้นที่ของเจ้าหน้าที่นะครับตรงจุดบริเวณคลองแอนนะครับ
มีการบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายเต็มไปด้วยความตึงเครียดความกดดัน
สถานการณ์ชุลมุนวุ่นวายไม่รู้ใครเป็นใครนะครับเจ้าหน้าที่พยายามนำกำลังเข้าตรวจค้นในวัดพระธรรมกาย
เพื่อตามหาตัวพระธรรมชโยอดีตเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฟอกเงินและรับของโจร
นี่คือข่าวเหตุการณ์ที่ได้รับรางวัลนะครับ
การมอบรางวัลในครั้งนี้มีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นประธานนะครับ
มีผลงานเข้าประกวดทั้งหมดสามประเภทจำนวนหนึ่งร้อยสองผลงานข่าวนะครับ
ผลปรากฏว่ารางวัลข่าวเหตุการณ์โทรทัศน์ยอดเยี่ยมประเภทข่าวรายงานสด
ก็คือข่าวเหตุปะทะเดือดวัดพระธรรมกาย จากสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
เป็นการรายงานสดของนางสาวระพีพันธ์เรือนศรีนะครับ
ได้รับรางวัล ในรางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์ประจำปี สองพันห้า
รางวัลชมเชยตกเป็นของสถานีโทรทัศน์ศรีกองทัพบกช่องเจ็ด
จากเหตุการณ์สถานการณ์น้ำท่วมทัพสแก่อ่วมน้ำป่าไหลหลาก
นางสาวระพีพันธ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้เปิดเผยถึงการทำหน้าที่ในวันนั้น
และความภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ไว้ด้วยครับ
ด้วยความที่มันเป็นเหตุการณ์ความขัดแย้งเราจะต้องเป็นกลางมากที่สุด
และนำเสนอข้อมูลทั้งสองฝ่ายก็คือต้องนำเสนอทั้งฝ่ายที่เป็นพระสงฆ์
รวมไปถึงศิษยานุสิตรวมไปถึงฝ่ายการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ให้เห็นว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเขามีภาพออกมาเป็นยังไงเขาดำเนินการอะไรบ้างโดยที่เราไม่ไม่ไปตัดสิน
แต่ให้คนดูเป็นคนตัดสินเองค่ะ
คือภูมิใจมากสำหรับรางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์
เพราะว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งในอาชีพสื่อมวลชนที่เราทำมา
ก็เข้าสู่ปีที่เก้าปีที่สิบแล้วเป็นรางวัลแรกของชีวิตเลยทีเดียว
ก็จะทำหน้าที่สื่อมวลชนตรงนี้ค่ะให้ดีที่สุดเป็นกลาง
แล้วก็นำเสนอข้อเท็จจริงตีแผ่ให้ประชาชนแล้วก็เป็นที่พึ่งของสังคมค่ะ
วันนี้ดิฉันไปเป็นพิธีกรเองในงานประกาศรางวัลแล้วก็มอบรางวัลนะคะ
คือคณะกรรมการเขาบอกเลยว่าคือบางประเภทรางวัลเนี่ยไม่มีคนได้รับรางวัลนะคะ
เพราะไม่ถึงเกณฑ์มาตรฐานคือเขามีเกณฑ์ที่สูงมากในการพิจารณาค่ะ
ต้องเหมาะสมได้มาตรฐานจริงถึงจะได้
ประเภทไม่มีไม่มอบไม่มีรางวัลยอดเยี่ยมอาจจะมีแค่ชมเชยอะไรแบบนี้
คณะกรรมการเขาเข้มข้นจริงนะคะ
ทีนี้ส่วนข่าวเหตุการณ์โทรทัศน์ยอดเยี่ยมค่ะ
ประเภทข่าวเหตุการณ์ตกเป็นของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดนะคะ
นาทีระทึกจับกลุ่มคนร้ายค้ายาเสพติดกระหน่ำยิงตำรวจชาวบ้าน
รางวัลข่าวโทรทัศน์เชิง สืบสวน ในปีนี้ไม่มีผลงานไหนได้ รับรางวัลยอดเยี่ยม ชัดเจน เรื่องจับกลุ่มคนร้าย ค้ายาเสพติดครับ

คือทวงคืนทับหลังจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม

รุกอ่าวบ้านดอนผลประโยชน์หมื่นล้านจากสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส
รางวัลสารคดีเชิงข่าวโทรทัศน์ยอดเยี่ยมประเภทรายการเป็นของไทย พี บี เอส นะคะ
ได้แก่ข่าวเปิดปมมานิสาไก่ไร้รัฐ
มีรางวัลชมเชยสองรางวัลได้แก่ข่าวสวยแรงงานต่างด้าว
และข่าวระเบิดแก่งคอนผีหลงกระทบวิถีริมโขงจาก สปริง นิวส์ นะคะ
ประเภทสกรูปข่าวไม่มีใครได้รับรางวัลยอดเยี่ยมมีแต่รางวัล
ของ Spring News ค่ะ จากข่าวผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลงในแม่น้ำโขงนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ได้รับรางวัลด้วยนะฮะ

จะได้ทำผลงานดีเพื่อสังคมแล้วก็ประเทศของเรา